โอ้โหคุณผู้ชมฮะปวดใจสายหวานเพราะว่าน้ำตาลทรายจ่อจะขึ้นราคาแล้วนะ
สายหวานต้องทำใจกันหน่อยต้องเตรียมเงินเพิ่มมาหน่อยนะ
ดีไม่ดีอาจจะต้องมีเพลงใหม่แล้วเพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร
ไม่ใช่ห้าบาทแล้วเขาจะขึ้นราคาแล้วติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องดีก่อนคุณผู้ชมมีมาบอกเหมือนกันตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ
ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสชดีเดย์จะแจกถุงยางอนามัย
เก้าสิบสี่ล้านห้าแสนชิ้นให้กับผู้ใช้บัตรทองที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์
ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปครับ สามารถยื่นบัตรประชาชนไปรับได้ที่หน่วยบริการระบบบัตรทองทั่วประเทศ
หรือจะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและไปรับที่หน่วยบริการสถานพยาบาลและร้านขายยา
ที่อยู่ในสิทธิ์หลักประกันสุขภาพก็ได้เหมือนกันเขากำหนดเท่าไหร่ล่ะ
กำหนดคนละ สิบ ชิ้นต่อสัปดาห์ครับ โดยรับได้ไม่เกิน ห้าสิบสอง ครั้งต่อคนต่อปี
เป็นการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และลดปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์
มีขนาดให้เลือกด้วยนะคุณผู้ชมฮะมีสี่ขนาดครับ สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง
ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบหก มิลลิเมตรครับ และยังเพิ่มสะดวกด้วยการ
ไทยครับ ถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยสอบถามได้ที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์นะครับ
มาเรื่องสะเทือนเงินในกระเป๋ากันบ้างครับทางกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ย
มีการปรับราคาน้ำตาลทรายหน้าโรงงานขึ้นอีกกิโลกรัมละ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
เนื่องจากอะไรต้นทุนเขาสิต้นทุนการเพาะปลูกและการผลิตมันสูงขึ้นคุณผู้ชม
ส่งผลให้น้ำตาลทรายขาวธรรมดาหน้าโรงงาน จากเดิมเนี่ยราคาโลละ สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ก็ขึ้นเป็นโลละ สิบเก้า บาทครับ
น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์จากเดิมเนี่ยราคาโลละ สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ก็เป็นโลละ ยี่สิบ บาทครับ
มีผลมาตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อราคาขายปลีกในท้องตลาดด้วยแน่นอน
แต่จะมีการปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงงานจะยอมตัดราคากันหรือเปล่า
ซึ่งราคาขายปลีกน้ำตาลทรายปัจจุบันอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาทก็ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวครับ
ที่สำคัญเนี่ยต้องรอกระทรวงพาณิชย์ดูแลเรื่องราคาด้วยจะได้มีการประชุมและพิจารณาเรื่องราคาต่อไปครับ
และที่ขึ้นราคาไปแล้วก็มีหลายรายการที่สำคัญคือนมถั่วเหลืองแลคตาซอยปรับขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง บาทต่อกล่องครับ
หลังจากไม่ได้ขึ้นมา โอ้โห คุณผู้ชมฮะยี่สิบ ปีนะเขาไม่ได้ขึ้นเลย ก็เป็นการปิดตำนานแลคตาซอย ห้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ อืม
เพราะจะปรับขึ้นเป็นกล่องละ หก บาทแล้ว นอกจากนี้นมผงเลี้ยงเด็กทุกยี่ห้อครับก็ปรับขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ซอสปรุงรสขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ปลากระป๋องปรับขึ้นกระป๋องละ สอง บาท โดยทางผู้ผลิตเนี่ยบอกว่ากระป๋องได้ปรับตัวสูงขึ้นและปลามีน้อยลงก็เลยต้องปรับขึ้นนั่นเองนี่มีในแบบมากินโชว์ซะด้วยครับ